คุณตายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วอยู่สะแก้ว
ก็ถูกหวยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล

อ่าคือรางวัลหนึ่งก็ประมาณสองพันบาท

งวดติดก็ได้มาสักประมาณเนี่ยห้าพันนะ
คุณตาก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเงินมาไว้ที่บ้าน
แล้วก็ออกไปหาเพื่อนบ้านไปพูดไปคุยกัน
อยู่ดีดีคนวิ่งมาบอกบ้านไฟไหม้โอ้โห
มูลค่าความเสียหายห้าแสนกว่าบาท
เงินที่ไปขึ้นมาเก็บไว้ในบ้านนะ
ไหม้ไปด้วยนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์
ลุกไหม้บ้านของในหนูจันเลิศอายุเจ็ดสิบแปดปี
เป็นชาวบ้านอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสาแก้ว
ก็รถน้ำสองคันนะฮะมาฉีดน้ำดับเพลิง
เพลิงก็ปะทุตลอดเวลาก็ฉีดสกัด
ไม่ให้ลุกลามไปบ้านข้างเคียงด้วยใช้เวลากว่าสองชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อสองวันก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่ซอยสุขสำราน
ด้านหลังตลาดวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสะแก้ว
พบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สภาพเก่า
ยกพื้นทั้งหลังไฟไหม้วอดหมดเลย
เหลือแต่เสาผูกพังแล้วก็เท่าเศษสีดำเต็มไปหมดนะครับ
ก็ไปคุยกับ คุณตาหนูคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีเจ้าของบ้าน
คุณตาเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะฮะบอกว่า บ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านของลูกชาย
ลูกก็ไปค้าขายอยู่ที่จังหวัดชนบุรีก็เลยอยู่บ้านนี้คนเดียว
รอบบ้าน ก็เป็นลูกสาวกับลูกชายอีกคนนึงที่เขาอาศัยอยู่กัน
เขาก็ออกไปทำงานกันหมดตอนเช้านะก็มีบ้านอยู่ใกล้กันนะครับ
วันเกิดเหตุคุณตาหนูบอกว่าตอนนั้นดีใจมาก
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ออกไปขึ้นเงินที่ตลาดกลับเข้ามาบ้านตอนสาย
เพื่อนำเงินที่ถูกรางวัลไปเก็บไว้บนหัวเตียงนอน
นี่นะความจริงถูกมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยสองงวดติดแล้ว
จากนั้นก็ออกไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างกันสักประมาณแปดสิบเมตรเอง
ส้มเขียวหวานไปแจกจ่ายเพื่อนบ้านกินด้วย
เนื่องจากถูกรางวัลมาไม่ถึงสองชั่วโมง
มีคนมาบอกว่าไฟไหม้บ้านก็เลยรีบวิ่งไปดู
พบว่าไฟได้ลุกลามไหม้ทั้งหลังไปแล้ว
ก็พยายามจะเข้าไปเก็บเงินกับข้าวของในบ้าน

เพราะว่าเปลวเพลิงมันลุกลามหนักมาก
คุณตาหนูบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง
รับว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

เสียใจที่บ้านถูกไฟมอดทั้งหลัง
พร้อมกับเงินที่ถูกรางวัลมาสองงวด
เก็บเอาไว้ที่บ้านนะที่หัวเตียง

ไปขึ้นเงินถูกเลขสองโต

ก็ไปรับเงินมาแล้วก็มูก็คอ
ซื้อส้มเขียวหวานนี่กินมั่ง

ก็เลยไปซื้อส้มเขียวหวานมา

เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ้านแลนมาก็บ่ทัน

ไฟไหม้ที่โอ้โหเลย

ไหม แล้วก็พวก ก็จับไว้

เขาบอกเขาไม่ให้เข้ามูเด็กน้อย
บ่เยอะเท่าไหร่ครับเข้า
ไปได้สู้ได้ เรา

ไม่รู้เลี้ยงอะไรมาเนี่ย

อาจจะเป็นปฏิเหตุไปได้ อืมเห็นใจคุณตาเนอะ
ได้เงินมาสี่ห้าพันยังใจดีซื้อส้มไปแจกเพื่อนบ้านนะ
ดูสิ นักข่าวของเราไปคุยกับลูกสะพ้ายของคุณตานะคะ
นางยุพินเรียงกลางบ้านอยู่ติดกันแล้วก็เป็นคนแรกที่เห็นว่า
บ้านของคุณตาหนูว่าไฟไหม้นะเขาก็เล่าให้ฟังว่าไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยทุกคนออกไปทำงานกันหมด
เธอเองก็ไปช่วยงานแต่งน้องชายที่หมู่บ้านใกล้ตั้งแต่เช้า
พอเที่ยงก็เอากับข้าวกลับมาเก็บที่บ้านจะเอาไว้ให้สามีกิน
พอจะกลับออกไปได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดอะค่ะเนี่ย
ก็เลยเอกใจวิ่งมาดูโอ้โหไฟไหม้บ้านตาหนูเนี่ย
รับว่าพอเห็นว่าบ้านถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงเนี่ยนะตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกตัวสั่นไปหมดไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับบ้านญาติของตัวเอง
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดับไฟตอนนั้นก็กลัวไงบ้านอยู่ใกล้กัน
บ้านติดกันเลยกลัวว่าโอ้โหถ้าดับไฟไม่ทันมันก็จะลามมาด้วยนะ
หลังเกิดเหตุยังนอนภาวะทั้งคืนอยู่เลยอะค่ะกลัวว่าไฟมันจะประทุกลับมาอีก
ครับ อ่าก็ไม่เป็นไรนะก็ ไม่เป็นอะไรกันมากก็สร้างใหม่เนาะคนปลอดภัยนะครับ อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุนั้นมาจากไฟฟ้ารัดวงจรนะ
คุณตาหนูก็ตอนนี้ต้องไปอยู่บ้านลูกสาวก่อนนะครับไปตรวจสอบทรัพย์สินในบ้าน
พบว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วก็ห้าแสนกว่าบาท
รวมทั้งเงินที่ไปขึ้นรางวัลเอาไว้เนี่ยเก็บไว้ในบ้านก็ไม่ได้ใช้แล้วฮะ ค่ะ